ไม่ว่าจะรัฐบาลชุดไหนจะเข้ามาบริหารประเทศ
ก็มักจะมองไปที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ตามที่ฝ่ายนโยบายได้ตั้งความหวังเอาไว้
ล่าสุดในวันนี้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
โครงสร้างและก็วิธีการทำงานใหม่ทั้งหมด
หลังคณะกรรมธิการปฏิรูปด้านสื่อสารมวลชน
สรุปปัญหาว่าการทำงานยังไม่ตอบสนองความต้องการ
ของภาครัฐและประชาชน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เหตุผลสำคัญที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านสื่อสารมวลชนของสปท.
นำเสนอที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เพื่อขอความเห็นชอบให้ปฏิรูปสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ตอบสนองต่อการประชาสัมพันธ์
และการสื่อสารระหว่างภาครัฐด้วยกันเอง
มีความล่าช้า รวมถึงเรตติ้งของสถานีก็อยู่รั้งท้าย
รูปแบบการนำเสนอไม่ดึงดูดผู้ชม
จึงเสนอแนวทางปฏิรูปให้สถานีมีเอกภาพ
คุ้มค่าต่องบประมาณมากขึ้น
โดยการปฏิรูปหลักแบ่งออกเป็น สี่ ประเด็น
คือเสนอให้ปรับรูปแบบและโครงสร้างการบริหารงาน
ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยใหม่
เพิ่มการมีส่วนร่วมของหน่วยงานราชการและภาคประชาชน
ปรับเปลี่ยนไปสู่การประกอบกิจการบริการสาธารณะประเภทที่สาม
คือเป็นสถานีสำหรับกระจายข้อมูลข่าวสาร
เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐกับประชาชน
และการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ที่มาดูเรื่องการจัดสรรรายการ
แต่ไม่มีสถานะเป็นนิติบุคคลแยกออกไปจากหน่วยงานแม่
บุคลากรในหน่วยงานบริการรูปแบบพิเศษได้ค่าตอบแทนสูงกว่าระบบราชการ
มีระยะเวลาปฏิรูป สาม ระยะ
เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูปสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้สอดคล้องกับแผนปฏิรูปและผลิตข่าวที่ทันสมัย
ขณะที่สมาชิกสปทบางส่วนมองว่า
ที่ทำให้มีปัญหาเรื่องเบิกจ่ายและความคล่องตัว
พร้อมตั้งคำถามต้องแยกให้ชัดว่าจะเป็นสื่อของรัฐ
หรือเป็นสื่อของประชาชนเพราะไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล
มักคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของแล้วเข้าไปแทรกแซง
ทั้งเรื่องรายการและเวลาจนทำให้องค์กรอ่อนแอ
ครับว่า เอ็น บี ที เนี่ยมันที่ที่ดูแล้วดูเข้า
บอกเอ๊ะทำไมเขาไปไปว่าเขาเป็นหอยม่วงมั่งอะไรบ้างเนี่ยนะครับ หรือสมัยก่อน กลวกฮะกลมกลวก
เป็นองค์กรของรัฐ
เป็นของรัฐบาล เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรัฐบาลใด
เมื่อเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่แล้ว
กรมประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุโทรทัศน์เหล่านี้
ต้องทำงานให้กับรัฐบาลนั้นๆ
ฮะ ก็จะต้องเป็นกระบอกเสียงให้
เป็นอื่นไม่ได้เป็นอิสระไม่ได้
สุดท้ายที่ประชุมได้ลงมติเห็นชอบกับรายงานปฏิรูปดังกล่าว
ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย หนึ่งร้อยสิบสาม เสียง

และเตรียมส่งให้คณะรัฐมนตรีต่อไป
จึงถือเป็นรายงานฉบับสุดท้ายของสปท.

หลังจากนี้สปท.จะเหลือการประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
ก่อนหมดวาระลงในวันที่ สาม สิงหาคมนี้